ท่านผู้ชมครับมีเด็กช่างที่สมุทรปราการนะครับ
ก็ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามทำร้ายกัน ค่ะ
คันหนึ่งก็ไปดักอยู่ข้างหน้าอีกคันหนึ่งเห็นก็พยายามที่จะ
หลบนะฮะ หลบไปหลบมาชนชาวบ้านครับ
เขาเขาเจ็บไปด้วยตัวเองก็เจ็บนะฮะ
ส่วนคู่อริหลบหนีไปนะครับ ที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่
ปากซอยจตุรมิตรอำเภอบางพลี
จังหวัดสมุทรปราการนะครับอยู่หน้าซอยเลย
เยาวชนชายุสิบห้าปีเป็นนักเรียนชั้นปวชปีหนึ่ง
ของโรงเรียนช่างในพื้นที่นะครับก็มีบาดแผล
ถลอกตามร่างกายแล้วก็มีชาวบ้านนะครับ
ที่ชื่อว่านายก่อพงศ์อายุห้าสิบหกปี
ถูกรถของเยาวชนชายคนนี้ชนจน
บาดเจ็บไปด้วยนะครับจักรยานยนต์สองคันก็ล้มอยู่กลางถนน และ
นี่ฮะ มีขวานด้ามเหล็กตกอยู่ด้วยมีปืนปากกาด้วยนี่จะไปเรียน
นะ นี่ฮะสองอย่างนี้นะครับอาวุธนะครับมีกระสุนปืนจุดสามแปดอีก
นัดหนึ่งนะครับ ในบอยนามสมมุตินะฮะเยาวชนชายวัยสิบห้าปีเนี่ย
บอกว่าเขาขี่จักรยานยนต์จะกลับห้องพักมีเพื่อนซ้อนท้ายมา
อีกสองคนขี่ซ้อนกันมาสามนะฮะมาถึงจุดเกิดเหตุนักเรียนช่าง
คนคู่อริขี่รถตามมาแล้วขี่แซงไปไปจอดดักรออยู่ข้างหน้า
แล้วเขาเห็นว่าคนนั่งซ้อนท้ายเนี่ยชักปืนออกมาทำท่าจะ
ยิงใส่ เขาก็เลยเร่งเครื่องหนีทีนี้ตอนนั้นนั่นแหละไป ค่ะ
ชนกับรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านก็คือนายก่อพงศ์ทำให้
เขาเสียหลักล้มไปนะตัวเองก็ล้มไปด้วยล้มทั้งสองคันเพื่อน
ที่นั่งซ้อนท้ายแล้วก็นายก่อพงศ์ก็บาดเจ็บนะครับนักเรียน
ช่างกลคู่อริเห็นว่ารถล้มนะครับไม่ได้หยุดนะฮะตรงเข้า
จะทำร้ายเขากับเพื่อนก็เลยต้องพากันวิ่งหนีส่วนผู้ก่อ
เหตุเห็นว่าเขาวิ่งหนีใช้ขวานฟันรถจักรยานยนต์เขา นี่แล้ว

แล้วก็หลบหนีไป
แล้วผมก็หักขวาแล้วก็ไปชนกับรถอีกคัน

เขาเอาอาวุธอะไรทำร้ายเราอะ

ปืนครับ ปืนเหรอ

โดน โดนรถชนอย่างเดียวครับไม่โดนอะไรเลยครับ ไม่โดนใช่ไหมให้เห็น
คนที่คนยิงอะเห็นไหม

เดียว อ๋อเป็นนักเรียนเหมือนกัน สองครับ ครับผม
ก็เห็นสามคนนี้แล้วเขาก็แถมาชนผมเลย
คือเหมือนเหมือนมีสองคนดักเขาอยู่อะ
และสามคนนี้มันเห็นปุ๊บมันก็

แล้วเจอกลุ่มนักเรียนคู่อลิเขาดักอยู่

หักเหมือนเกือบเก้าสิบองศา

พี่ขับมาเลนขวาเขาใช่ไหม ครับ
ล้มเสร็จปุ๊บใช่ไหมผมหันกลับมาดู
ก็เห็นสามคนนั้นวิ่งออกไป

แล้วมีเห็นมีสองคนมาฟันที่รถ
ส่วนคู่อริที่มาทำร้ายเขาเนี่ย